ดีนี่ออร์แกนิกซักผ้าสูตรเข้มข้นสะอาดอ่อนโยนด้วยพลัง Duo Active Enzyme

ทีมหนุมานนะครับเป็นหน่วยเฉพาะกิจบุกเข้าไปนะฮะรวบตัวนะครับ
คุณผู้ชมครับ ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวไปดูภาพนี้นะครับอ่า ที่บ้าน
นี่นะครับก็จากกรณีนะครับที่ตำรวจชุดหนุมานครับ
กองปราบปรามได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานเนี่ย
เข้าไปควบคุมตัวนายเสียโป้โป้อานนท์อายุยี่สิบแปดปีนะครับ
แล้วก็พาขึ้นรถตู้ทะเบียนหนึ่งนหนูกไก่แปดสี่ศูนย์แปด
กรุงเทพมหานครออกจากบ้าน เป็นบ้านพักนะฮะไปที่กองปราบนะครับ
เพื่อให้ทางด้านพบตรนะครับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยสอบปากคำ
ครับผม ล่าสุดนะฮะพลตำรวจเอกสุวัสด์ท่านก็แถลงข่าวการจับกุมเสี่ยโป้
พวกกับพวกด้วยนะฮะรวมทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนครับ
หลังสมคบกันเปิดให้มีการเล่นการพนันผ่าน สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ฮะ
จำนวนหกเว็บนะครับบอกว่าเสียโป้เนี่ย
ได้ทำการรวบรวมพยานหลักฐานและขออนุมัติหมายจับต่อศาล ครับ
ในความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ
ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม
ให้ผู้อื่นเข้าเล่นหรือเข้าพนันผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์
โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานและสมคบกันโดยตกลงตั้งแต่สองคนขึ้นไป
ครับเพื่อกระทำผิดความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินนะฮะ
ครับผม เนี่ยครับโดยปฏิบัติการครั้งนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้นำเอาหมายสารนะฮะเข้าไปตรวจสอบ
เป้าหมายทั้งหมดเนี่ยนะครับสามสิบเอ็ดเป้าหมายเจ็ดจุดด้วยกัน
ฮะ ใช้เวลาสืบสวนนานสี่เดือนนะฮะแล้วก็ยังมีการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้เพิ่มอีกสี่คนด้วยนะครับ
พร้อมกับอาวุธเป็นของกลางเป็นอาวุธปืนนะครับแล้วก็ยาไอซ์จำนวนหนึ่ง
เนี่ยครับ ก็ตอนที่ไปจับเสียโป้เสียโป้ยังอยู่บนห้องนอนเพราะตอนนั้นเนี่ย
ประมาณเกือบเกือบจะหกโมงเช้า ตำรวจไปถึงนะฮะก็ตะโกนเรียกโป้โป้
ตำรวจนะโป้ ตำรวจนะครับนี่หลังจากนั้นก็บอกให้เปิดเปิด อ่า อ้าวตายแล้ว
เสียโป้ก็แน่นอนฮะลงมาเปิดตรงเปิดไฟแล้วก็ขออ่านหมายอืม
แล้วหลังจากนั้นครับก็ให้ทางชุดหนุมานเนี่ยเข้าไปตรวจค้นภายในบ้าน ครับ
แต่เสียโป้เองนะครับก็ได้มีการไลฟ์นะครับได้มีการไลฟ์ผ่านออกมาทางโซเชียลเหมือนกัน
อือฮึ นะครับบอกว่าตัวเองนั้นเป็นประชาชนคนธรรมดา เออตัวเล็กๆคนหนึ่ง อืม
ขอถ่ายเอาไว้หน่อยเผื่อว่าจะมีอะไรที่มันแบบไม่ชอบมาพากล
เสียโป้ว่าอย่างนั้นนะฮะก็มีการไลฟ์ไปนะครับ เนี่ยฮะ ขออนุญาตครับ
อ่าลองฟังดูครับ เออผมก็เปิดไม่เป็นพี่
ไม่ค่อยเปิด เดี๋ยวพี่พี่หาไฟก่อนครับพี่แป๊บหนึ่งครับ หาไฟก่อน
หาไฟทำไมอะ เขาไม่ค่อยได้ขึ้นมาชั้นนี้ เขาบอกเปิดไม่ค่อยรู้ใหญ่
นี่เปิดเรียบร้อยแล้ว อืม เป็นบ้านเที่ยงไม่เป็นไร อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ครับผม ก็ทางด้านผบตรยังกล่าวเพิ่มด้วยนะครับ
บอกว่าทรัพย์สินที่ตรวจยึดได้ภายในบ้านของเสียโป้เนี่ยมีทั้งหมดสิบแปดรายการ
เป็นรถยนต์นะฮะ
คันคิดเป็นมูลค่าเงินเนี่ยสิบหกล้านบาท ส่วนบ้านคอนโดมิเนียมทรัพย์สินอื่นๆของผู้ต้องหา อืม
จะมีการทำการเสนอปปงนะครับดำเนินการตรวจสอบตามกฎหมายฟอกเงินต่อไป
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ทำการตรวจสอบ
และขยายผลเส้นทางการเงินหรือบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันดังกล่าว
พบว่ามีเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณพันกว่าล้านบาท

เนี่ยแหละฮะ อ่าคือคือคือเหมือนกับความเชื่อมโยงบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องกับเว็บนี้ เสียโป้อะนะ
มีเงินหมุนเวียนอยู่พันล้านพันล้านบาทนะฮะแล้วก็ตัวการสำคัญอยู่ต่างประเทศ
หลังจากนี้นะครับจะมีการสอบสวนผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะครับอย่างไรก็ตามครับ
หากประชาชนมีเบาะแสก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับที่สายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นะ
นี่นะฮะก็เสียโป้ก็ตอนนี้ก็รู้สึกจะยังยังอยู่ข้างในนะ

ตรนะครับผบตรท่านก็จะบอกว่าเป็นคนไทยเนี่ยเลิกได้ไหม อาอาชีพแบบนี้อะลองฟัง
ก็พูดกับเขาตรงๆว่าเรื่องการดำเนินคดีเนี่ย ก็เราต้องเราทำโดยไม่ได้ว่า ไปเจาะจง
ว่าจะ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ไม่มีความเกี่ยวข้องเรื่องส่วนตัวเรื่องใดๆทั้งสิ้น ซึ่งส่วนที่เขาเสียหายเขาบอกว่าเขามี
เขาได้มาแจ้งความในหลายๆเรื่องนะครับเสียหายถูกคนนู้นปลอม นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปซึ่งเราอันนั้นเราให้ความเป็นธรรมก็บอกเขาไปอย่าง
เราให้ความเป็นธรรม แต่การดำเนินคดีของเราเนี่ยเราก็มีพยานหลักฐาน มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะสู้คดีเขาก็ว่าไป
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ถามนะครับ พูดกันตรงๆว่าในฐานะคนไทยด้วยกันเนี่ย เลิกได้ไหมอาชีพเนี่ย
ก็ให้ไปคิดเอา ก็ฝากไปถึงคนอื่นด้วยที่ทำอยู่
ท่านก็อาจจะมีความสุข ชั่วครู่ชั่วยามกับการที่ร่ำรวยเงินทอง
แต่ก็ให้จำไว้ว่า อาจจะมีวันหนึ่งที่ท่านตื่นมาแล้วก็มีตำรวจมารอหน้าบ้าน
อืมนั่นแหละ นะฮะ ไม่หรอก พันกว่าล้านเครือข่ายของเขาไม่ใช่ของเสียโป้นะฮะ พันกว่าล้าน ไม่พันกว่าล้าน
อ่าเป็น เหมือนกับ บัญชีเชื่อม โยง อ่าหมายถึงว่าเงินในเว็บเนี้ยเงินในเว็บเนี้ยประมาณนี้
ก็เขาบอกว่าเว็บนึงมันขนาดนี้อยู่แล้วหลายพันอยู่แล้ว

ส่วนถึงจำนวนเงินต่างที่ก่อนหน้านี้ที่เกิดเคยเอามาใช้อะไรอยู่ด้วยใช่ไหม
ก็อันนั้นก็ต้องแยกไปเขาต้องมีการตรวจสอบอยู่แล้ว
ถูกก็อย่างที่บอกว่าเราเล่นเฟซบุ๊คเราเล่นอินสตาแกรม

สิ่งที่บอกเป็นกระทิงวิ่งวิ่งบางทีฉันยังต้องเข้าไปเลย

สนุกเป็นแบบว่าเล่นไอจีอยู่สักพักมันจะโผล่ขึ้นมาเธอ

อย่างนี้ไม่ได้คุณไปบอกสนุกไม่ได้คุณบอกมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย

สมมุติก่อนที่เขาจะเข้าไปแสดงหมาย

ว่าเขาต้องวางแผนกันก่อนถูกไหมคะ คือเข้า ใช่ใช่ใช่ใช่

ตีสามตีสี่เขาต้องเรียกระดมกำลังพล

ส่วนมากคือยังไม่มีใครเห็นหน้าถูกมันเป็นกองกำลัง
แบบของกองปราบถูกไหมคะ ใช่ของกองปราบ นะครับ

ซึ่งเขาบอกว่าแน่นอนวันนี้มะตูมก็ยังพักรักษาตัวอยู่นะครับ
ตั้งแต่ออกมาแจ้งข่าวการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยถึงอย่างนั้น
วันนี้มะตูมเตชินก็ยังพูดถึงว่าเฮ้ย คำถามมาตอบคำถามนั่นแหละเยอะแยะ
ตูมอยู่ที่โรงพยาบาลเป็นวันที่สิบห้าแล้วฮะแล้วในตอนนี้ก็คือที่ยังออกจากโรงพยาบาลไม่ได้
เนื่องจากว่ายังตรวจพบเชื้ออยู่เลย เพราะฉะนั้นมะตูมยังมีเชื้อโควิดอยู่
ส่วนอาการแทรกซ้อนตอนนี้ไม่มีอะไรนะฮะ
สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดีปอดก็ปกติดี
น่าจะเป็นซากเชื้อที่เหลืออยู่
แต่ถ้าสมมุติยังมีซากเชื้อหรืออะไรเขาก็ยังไม่ปล่อยออกมาอยู่แล้ว
แล้วก็เลือกที่จะอยู่โรงพยาบาลต่อเพื่อให้แน่ใจถึงความปลอดภัยนะครับ
เอ้ามาตูมมาไลฟ์วันนี้เขาบอกเรื่องที่อยากจะพูดจริง
คือเรื่องที่เขาจัดงานวันเกิดวันที่เก้า
วันนั้นตั้งใจแค่ออกไปกินข้าวกับเพื่อนสนิทกับคุณแม่ก็คือกับครอบครัว
ซึ่งภายในงานเนี่ยก็ได้มีเพื่อนดารานะครับไม่มีเลย
เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเด็กอีกคนนึงที่มาที่อะไรวงชื่อข้าวโอ๊ตก็เป็นดารา
ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นดาราตัวฉันเองก็ยังไม่รู้เลยเขาเป็นดารา ครับ
ซึ่งเขามั่นใจแล้วก็ยืนยันว่าตรวจได้เลยว่าไม่มีเพื่อนดารามาเลย
และในวันนั้นก็ได้มีการเปิดห้องจริงเพื่ออยากที่จะแต่งตัวสวย
แล้วขึ้นไปทานข้าวกันตอนแรกเนี่ยขอโต๊ะไว้แปดที่
แต่สุดท้ายเนี่ยไปจบที่ สิบสองถึงสิบสาม ที่ก็เลยทำเป็นโต๊ะยาว

เน้นตรงนี้ว่าคำถามคือว่าอ้าวแล้วไปกินลูฟท็อปกันอะนะฮะ
ถึงขนาดคุณอนุทินเขาก็ถามว่าโอ้ไปกินถึงรูฟท็อปเนี่ย

ซึ่งวันนี้เขาตอบไปว่าไม่มีการเสิร์ฟแอลกอฮอล์แต่อย่างใด
ว่าอย่างนั้นนะครับปรากฏว่าอ้าวแต่หลังจากเสร็จที่รูฟท็อปอะไรนั้นน่ะ
หลังจากนั้นก็เหมือนกับจะยอมรับว่ามีแอลกอฮอล์
ตรงที่เข้ามาในห้องนะครับแต่หลังจากเสร็จงานตอนนั้นสามทุ่ม
ก็ได้ลงลิฟต์มาที่ล็อบบี้ก็มาเจอน้องที่เอาของขวัญมาให้
เอาช่อดอกไม้มาให้ส่วนเพื่อนบางส่วนเนี่ยก็เดินทางกลับบ้าน
ขณะที่เพื่อนที่จองห้องไว้กับตูมเนี่ยก็ขึ้นห้องไปเลยนะครับ
แล้วทุกคนก็แยกกันอยู่คนละห้องขณะที่ตูมเองก็ทำกิจกรรมตามปกตินั่นแหละ ครับ
ซึ่งสิ่งที่อยากจะพูดและก็ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน
นั่นก็คือมีการดื่มแอลกอฮอล์ในห้องจริงและก็ไม่ใช่แอลกอฮอล์ที่ได้มาจากโรงแรม
แต่แอลกอฮอล์เหล่านี้เพื่อนเนี่ยเขาซื้อเข้ามา
ก็คือมะตูมเนี่ยก็บอกให้เพื่อนเนี่ยฮิ้วเข้ามานะครับ
ซึ่งตูมยอมรับว่ามันผิดจริงแต่จะไม่ฟื้นปล่อยว่าใครเป็นคนเริ่ม
แต่ในฐานะที่ตนเป็นเจ้าของวันเกิดขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว นะครับ ครับ
และพร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน
ไม่ต้องกลัวว่าจะปิดบังข้อมูลใดเพราะข้อมูลเหล่านี้
เจ้าหน้าที่ได้รับทราบรายละเอียดไปหมดแล้วเขาว่าอย่างนั้นนะครับ
สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะขอโทษสังคมก็คือยอมรับว่าหละหลวมผิดเอง
ถ้าห้ามเพื่อนก็คงไม่มีการแพร่ระบาด
ซึ่งการติดเชื้อติดมาจากรวมกันในห้องพักประมาณตีสองก็แยกย้ายกันไปนอน
ส่วนกรณีเข้าโอ๊ตต้องขอโทษจริงครับที่เคยให้สัมภาษณ์ว่า
ไม่มีเพื่อนดารามางานนะเพราะไม่ทราบมาก่อนว่าข้าวโอ๊ตคือดารา
รู้แค่ว่าเขาเป็นแฟนของน้องสาวที่ตนสนิทนี่เขาว่าอย่างนั้น
ซึ่งตอนนี้ได้รับคำตักเตือนด่าทอมากมายจากสังคม
ซึ่งมันก็แฟร์แล้วที่เขาจะโดนเอาจริง ก็สมควรที่จะรับโทษ
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลตูมพร้อมไปรับฟังข้อเก่าหา
คือหลังจากนี้ก็ต้องไปดูว่าตัวเองมีข้อเก่าหาอะไรบ้าง
เคลียร์คดีก่อนนะครับเนื่องจากเป็นคนที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ย
มันเกิดขึ้นเราลองไปฟังบางช่วงบางตอนของมะตูมกันฮะ ตุ้มก็อยากจะให้ สิ่งที่ตุ้มเล่าต่อไปเนี้ยมันเป็นประโยชน์กับทาง
เจ้าหน้าที่ทั้งกระทรวงสาธารณสุขทั้งกทมนะครับได้ดำเนินการต่อว่าตุมสามารถให้ชุดข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการยับยั้งโรคระบาดนี้ยังไงบ้าง แล้วก็พอตูมมาทราบ
ว่าเพื่อนคนนึง ติด จาก วันเกิดตรงเนี้ยนะครับจากงานวันเกิดตรงเพื่อนคนหนึ่งโทรมาบอกว่าเขาติดโควิดเขาเป็นเขาไม่ได้รับรสรับกลิ่น
เขาไปตรวจแล้วเขาเจอพอพอตุมทราบข่าวตุมรีบตรวจทันที
แล้วพอตุมรู้ว่าตุมรับเชื้อไม่เกินครึ่งชั่วโมงตุมรีบแจ้ง
คือตุ้มอัพคลิปลงทันทีตุ้มไม่ได้ต้องการจะปกปิดอะไรอย่างแน่นอนนะครับ
ว่าตัวเองเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ย ตูมก็ ตูมก็
ตุ้มก็พยายามที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วอะครับแต่พอมันมี
กรณีมันเกิดขึ้นมามันเลยทำให้ตูมรู้สึกผิดพลาดจริง
ตุ้มขอโทษจริงๆครับตุ้มขอโทษจริงๆนะครับลุงตุ้มรู้สึกผิดจริงๆครับ
ไม่รู้ว่าจะอธิบายความรู้สึกนี้ยังไง แย่มาก นั่นแหละ ยังไงคะ
ไม่รู้เหรอเป็นคนดังแล้วทำไมแบบว่า แต่ก็มีคนเขาก็บอกเฮ
คนดังตอนนี้เอาตรงก่อนว่าคนเชื่อหรือเปล่าร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อเขาเอากล้องวงจรปิดไปตรวจหมดแล้ว
เขาเอากล้องวงจรปิดไปตรวจ ไม่สิ่งที่เขาพูดวันนี้คือคนตั้งข้อสังเกตว่าพูดจริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
มันก็ไม่ได้ถ้าสมมุติอาจจะฉันพูดก็หาว่าเข้าข้างวันนี้สิ่งที่มันพูดอะ
มันก็พูดเพราะว่ามันไม่มีสิทธิโกหกเพราะทุกอย่างเดี๋ยวมันจะต้องโดนตำรวจเรียกไปสอบอยู่แล้ว
เขามีหลักฐานหมดแล้วเขามีหลักฐานซึ่งวันนี้ทางโรงแรมส่งกล้องวงจรปิดให้กรทมตรวจหมดแล้ว
ทางรัฐมนตรีเองก็บอกต้องตรวจนะเพราะว่ามันเป็นการอยู่เกินห้าคนเป็นการรวมกลุ่มกันอยู่แล้ว
ไอ้เนี้ยผิดกันอยู่แล้ว ผิดอยู่แล้วสองวันนี้สิ่งที่แบบว่ามันจะได้ไม่ไปเดือดร้อนร้านอาหาร เพราะว่าเขาก็ยืนยันออกมาว่าร้านอาหารที่เขาไปนั่งอะ แก้วอันนั้นคือม็อกเทล ไม่ได้มีค็อกเทล ฮะ อือฮึอา อืม
แต่เหล้าอะหลังจากที่ร้านอาหารปิดสามทุ่มปุ๊บเนี่ยมันลงมากินเหล้ากินเหล้าที่ไหนกินเหล้าห้องพักที่มันเปิดไว้สามห้อง
ซึ่งถือว่าเป็นการรวมกันมันผิดแน่นอนเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือเกิดขึ้นในห้องพัก
มันเกิดขึ้นในห้องพัก แล้วคนที่เกิดขึ้นในห้องพักปุ๊บเนี่ยก็คือกลับไปบ้านไปแพร่กับน้องน้องก็ไปอีกปาร์ตี้หนึ่งถูกต้องไหม
มันก็เลยเป็นอย่างนั้นไปคำว่าวันนี้มันตอบจริงหรือเปล่ามันต้องตอบจริงเพราะว่าถ้าตอบไม่จริงปุ๊บวันนี้ทุกอย่างมันเป็นคดีหมดแล้ว
เพราะจากนี้ไปคือส่วนที่เป็นความผิดทางกฎหมายก็คือผิดส่วน ผิดถูก ไหมแม่ ก็เดี๋ยวออกมาปุ๊บออกจากโรงพยาบาลปุ๊บก็ต้องไปให้ปากคำออกจากโรงพยาบาลปุ๊บก็ต้องไปให้ปากคำ นะครับ ครับ อ่าอ่า อืม
ส่วนลักษณะหลังจากนี้คือปุ๊บก็ต้องดูต่อว่าเอ้ยสิ่งออกมาปุ๊บทางการเนี่ยเขาจะว่ายังไงเพราะเรื่องนี้ถ้าเราดูจริงๆคุณอนุทินเขาก็บี้มาเขาก็บี้กทมว่ายังไงก็ต้องสอบ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณเป็นต้องเอาเป็นตัวอย่างอะ นะแม้กระทั่งเรื่องนี้ก็ไปถึงนายกรัฐมนตรีเหมือนกัน เรื่องนี้กลายเป็น อืม ครับผม ฮะ
นะครับอะมาที่เรื่องราวของยอดโควิดนะฮะผู้ป่วยโควิดวันนี้กันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ครับนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะครับโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผม
แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทยพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น แปดร้อยเก้า รายครับ
ยอดรวมผู้ป่วยเนี่ยยืนยันสะสมที่ สองหมื่นห้าสิบแปด ราย หายป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ราย
ยอดรวมผู้เสียชีวิตเนี่ยรวมสะสมแล้ว เจ็ดสิบเก้า รายครับสำหรับผู้ป่วยรายใหม่
แบ่งเป็น หนึ่ง จากระบบเฝ้าระวังแล้วก็ระบบบริการนะครับ สี่สิบห้า ราย
สองค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกนะครับในชุมชน เจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด ราย
และสามครับผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศนะและเข้าสถานกักกันเนี่ยสิบสาม รายนะค
ทั้งนี้ผู้ป่วยใหม่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับพบจำนวน เจ็ดร้อยแปดสิบหก ราย
คิดเป็นร้อยละเก้าสิบแปดจุดหกสองของผู้ป่วยรายวันนั่นเองฮะ
ยอดสะสมที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบสอง รายนะครับ ส่วนในกทมครับ
จะเป็นการเดินเข้ามาที่โรงพยาบาลมากกว่านะฮะการคัดกรองเชิงรุก
ซึ่งสองจังหวัดนี้เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญอย่างไรก็ตามครับ
การตรวจค้นหาเชิงลุกยังคงดำเนินต่อไปนั่นเองครับ
แม้จะมีค่าใช้จ่ายวันละกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ
ด้านในแพทย์ทวีสินก็ได้เปิดเผยว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีน
แล้วก็ประเทศไทยยังอยู่ในสภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
อยากขอให้ประชาชนทุกคนระมัดระวังครับเรื่องของการกินอาหาร
แล้วก็การพบปะหรือการรวมตัวกันภายในครอบครัวนั่นเองนะฮะ
ส่วนเรื่องการจับจ่ายใช้สอยซื้อของไหว้การไหว้เจ้าก็ต้องพยายามล้างมือครับ
แล้วก็สวมหน้ากากอนามัยซึ่งการรวมญาติของต้องรักษาระยะห่างด้วยนะครับ

จากการแจกอังเปล่าเนี่ยก็ใช้การแจกแบบออนไลน์นะฮะเข้าช่วยจะดีกว่านะครับ
ส่วนการให้ซองเงินกันโดยตรงนั่นเองฮะ
ขณะเดียวกันครับนายอนุทินชาญวิริกุลนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็รัฐมนตรี

เปิดเผยถึงการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ว่าการควบคุมการระบาดหรือโรคติดต่อ
ที่ได้ผลที่สุดก็คือต้องมีวัคซีนฉีดให้กับประชาชน
เพื่อส่งเสริมภูมิคุ้มกันโรคนั่นเองครับ
ซึ่งหลายประเทศเนี่ยรวมถึงประเทศไทยเนี่ยได้เดินทางมาถึงจุดนี้
ยืนยันว่าเดือนกุมภานี้จะมีวัคซีนให้ประเทศไทยนะครับ
เพื่อฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายตามแผนการกระจายวัคซีนนะครับ

ส่วนเดือนมิถุนายนครับวัคซีนจากโรงงานของบ้านเรา
ประเทศไทยจะถูกส่งไปฉีดให้แก่คนไทยทุกคนนะครับ
โดยไม่ต้องรอวัคซีนจากต่างประเทศอย่างแน่นอนครับ

ใช่แล้วนะฮะ ครับ ใช่ฮะ เดือนมิถุนายนได้ฉีดกันแล้ว มิถุนา กุมภานี่คือของต่างประเทศถูกไหมครับ ก็สำหรับบุคลากรทาง
ก็คือกลุ่มที่เป็น บุคลากรทางการแพทย์อยู่แล้ว
แล้วก็กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยงสูงพวกนี้

ถ้าเกิดทางการเขาเชิญคุณแม่ไปเป็นตัวแทนการฉีดกับคุณแม่ไปไหม ก็ฉีด ฉีด
ฉันก็ฉีดฉันไม่กลัวอยู่แล้วต้องฉีดอยู่แล้ว

ฉันฉันฉีดนะฉันฉันฉีดฉันยังไงฉันก็ต้องฉีด
ฉีดวัคซีนแม่ไม่ใช่ไม่ใช่โบท็อกนะ
ไม่ก็ฉีดต้องฉีดไปเถอะเพราะว่ามันก็ต้องการเพราะในที่สุดใน

คุณแม่ไม่กลัวหรอกทุกวันนี้คุณแม่เอาตรงนะ

สถาบันเสริมความงามเยอะเลยเห็นเต็ม
หมอเศษคนเดียวค่ะหมอเศษหมอเศษค่ะ แล้วคนที่เอาภาพคุณแม่ไปใช้เต็มไปเลย

อย่ามาวิชาการใส่ฉันรำคาญ
ใช่ถ้าเร็วปุ๊บนี่มดเกาะไม่ปล่อยด้วย
จริง แล้วยิ่งเจ้าชู้ด้วยนะมดยิ่งชอบนะฮะ

พักก่อนในช่วงหน้าภาพเชิงตะกอนโบราณ

สักครู่เดียวครับ

ไปค่ะ นะฮะ
เปิดบ้านคุณเอ้ยอะไรนะเชิงตะกอน เออภาพเปิดภาพเชิงตะกอน โบราณห้าศตวรรษ

เขาบอกว่าล่ำลือเลยว่าเป็น
ป่าช้าเก่าผีดุที่สุดในสิงห์บุรี

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะ
เขาก็รายงานมาจากที่วัดหัวว่าว

เชิงตะกอนเผาศพสมัยโบราณฮะมีลักษณะเป็นฐานก่ออิดสูงนี่แหละอันนี้แหละนะฮะ
เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีบันไดสี่ขั้น
โดยเว้นตรงกลางเอาไว้ใส่ฟืนแล้วก็นำเส้นเหล็กเนี่ยมาวางขวางจำนวนสามเส้น
คุณดูดีนะเพื่อเป็นที่รองรับโรงศพวงเชิงตะกรเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้แหละ
ก่อนจะทำการจุดไฟที่ก่อฟืนใต้โลงอะเมื่อก่อนก็จะต้องใช้ใช้ไม้เนาะ
ก็ต้องเอาไม้ยัดเข้าไปนะครับซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยพระครูวิชาญพัฒนกิจ
หรือหลวงพ่อบุญชูเป็นเจ้าอาวาสประมาณปี สองพันห้า
โดยหลวงพ่อบุญชูเนี่ยเขาถามว่าย้อนกลับไปเป็นพระที่โด่งดัง
ถือเป็นหนึ่งในสุดยอดเกจิอาจารย์เลยแหละของจังหวัดสิงห์บุรี
เป็นพระที่มีวิชาทั้งเวทวิทยาคมนะครับแล้วก็ทางสายปฏิบัติวิปัสนากรรมฐานเนี่ยนะฮะ
แล้วก็หนึ่งในพระเวทวิทยาคมที่ท่านชำนาญคือวิธีการทำผงอิทธิเจแบบพิเศษ
ที่ท่านลบผงเองคืออะไรวะพร้อมใส่กระดูกผีเจ็ดป่าช้าลงไปในผงนั่นน่ะ
สมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่าอย่างนี้วัดหัวว่าวเนี่ยเป็นวัดที่ผีดุที่สุด
ในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับซึ่งนับว่าเป็นเวลาประมาณสักหกสิบปีแล้วที่
เชิงตะกอนวัดหัวว่าวเนี่ยได้ผ่านการใช้งานศพมาหลายพันคน
ถึงแม้ในเวลาต่อมาเนี่ยก็มีการสร้างเมนและทุกวันนี้ก็
เป็นเมนแล้วอะเนาะแต่ก็ยังไม่ทุบทิ้งเพราะอยาก
อนุรักษ์ไว้ให้ญาติโยมเนี่ยได้ดูว่าเชิงตะกอนเผาศพ
โบราณเนี่ยเขาเป็นยังไงที่เผาศพสมัยโบราณเป็นยังไงกัน
มีความเป็นไปมาอย่างไรเขาบอกที่เชียงใหม่แถวเหนือก็ยังมีอีกเยอะใช่ไหม
งจี้อย่างเงี้ย ฉันเป็นอย่างนี้อยู่ใช่ไหม ที่หมู่บ้านหนูยังเป็นอย่างนี้
โบราณ ห้าศตวรรษ สิบสองห้าหกสิบไงเออ มันถึงเป็นโบราณ
ประมาณหกสิบปีเออแต่เขาบอกตรงเนี้ยจุดเด่นของตรงนี้จะเป็นอีกที่หนึ่ง
อย่างเช่นรูปปั้นที่ถือที่แบบว่าสื่อให้คนดูถึงสัจธรรมคุณ
รูปปั้นการเกิดรูปปั้นการแก่รูปปั้นการเจ็บและรูปปั้นการตาย
รวมไปถึงรูปปั้นเปรต รูปปั้นเปรตหรือเป็นรูปพระพุทธเจ้า วัดป่าเลยล่ะ
และพุทธสาวกเนี่ยซึ่งคุณทงชัยพวงแก้วเนี่ยห้าสิบเก้าปี
เพื่อไปค้าขายไปซื้อของที่ตลาดบางคนเนี่ยบอกโอ้โหตรงเนี้ยยอมรับเลยชาวสิงห์บุรีว่า
มันเป็นที่ที่ลึกลับที่สุดลี้ลับที่สุด
แล้วก็มีเรื่องราวบอกเล่าต่อต่อกันมาเนี่ย
แต่ปัจจุบันยังมีถนนไม่ต้องผ่านถนน

ชาวบ้านก็เลยรู้สึกว่าใช้ทางอื่นสัญจรแทน
โอเคก็คือเล่าลือกันว่าเฮียนอะ
วัดนั่นแหละ พอกับน้องแม่น้องที่เราไปเนาะ

เขาจะมีเออเขาเรียกเป็นเสืออะไรนะ

ที่บุหรี่จุดที่บุหรี่แบบหายไปหมดหมดไปเองไง

ก็เลยเลี้ยงวิญญาณเด็กคนนี้เป็นกลุ่ม

ตายทั้งกลมใช่ไหมเขาเรียกว่าตายทั้งกลมเนาะก็ยังอยู่แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่ง

จะเป็นเด็กคนเดียวที่แบบว่าไว้ในกุฏิอาจารย์ส้วน
เขาเลี้ยงเอาไว้แล้วตอนนี้อาจารย์ส้วนสิ้นไปแล้ว

อีป๋องไม่กล้ากลัว กลัวมากพี่ป๋อง ฉันสนิทกับหนุ่มกรรชัยได้ป่ะอีป๋องนะ แต่ผมไปถ่าย
ผมไปที่ป่าช้า

ที่ ที่ที่ต้นไม้อะ เออก็เป็นรอยมีถูกยิงอยู่อย่างเงี้ยเสร็จ
แล้วผมก็เดินเข้าไปแล้วแล้วเหมือนกับก็เป็นบ้านมันก็
ต๊อบอยู่ข้างในอะ ผมก็เอาก้อนหินอะเหมือนเหมือนปลาแบบปลาเข้าไป
เพื่อประมาณว่าแบบปลาไปแบบให้งูสัตว์มันวิ่ง
นำร่องไปก่อน นำร่องไปก่อนแล้วย่ามันขึ้นสูงอย่างเงี้ย
อ่าฮะ ผมก็ปลาอย่างเงี้ย มันก็ไปตกมาปุ๊ สักพัก อ่าฮะ
ปลากลับมาว่ะ หินปลากลับมา ปุ๊ ผมก็ปลากลับไป ปุ๊ ปลากลับมาอีก
ปุ๊แล้วไม่มีคน เชื่อบอกว่าทีมงานกองถ่ายแม่งวิ่งแตกฮือ
อย่างเงี้ย หมดเลย แต่ในนั้นวิ่งใครจะอยู่ล่ะ ใครจะอยู่
ผมยืนยันไม่มีใครอยู่ ไม่มีแน่แน่ ก็เหมือนกับ
ตอนนั้นน่ะสาวธอมที่โดนฆ่าที่ฉันก็เชื่อตอนที่มาทำมูล
ไหนเนี่ยแหละอืมน่ากลัวที่แบบว่าจำได้ไหมล่ะที่น้าเป็น
แบบว่าอะไรอยู่นะวรรณโรคอืมแล้วอยู่ดีแบบว่าถึงเวลาปุ๊บ
นะผีอะไรนะ หนุ่มที่เราเอาจูเอาทูบจิ้มมันก็ออกเห็นไหมล่ะ ผมเคยเจอแต่ก่อนผมเจออะไรวะเดี๋ยวก่อนอันนั้นน่ะ ผีปอบเข้าไง ปอบปอบ โอ้แต่แต่เขาแต่เขาบอกพระลิ้น ปอบปอบ

ได้ไหม พระใส่พระคล้องเลย เอา

แล้วปอบจริงเหรอจะปอบ ปลอม ผมก็ไม่รู้เราตอบไม่ได้ว่าคืออะไรแต่ว่า
คือรู้แต่เขา แล้วหลังจากนั้นโดนแล้วหลังจากนั้นโดนใครปราบ
อะไรนะ ไม่รู้ ไม่รู้ โดนใครปราบ ฝรั่งเหรอ
คุณแม่ถ้าเกิดเจอผีกับเจอพี่หนุ่มคุณแม่กลัวใครบ้าง
หนุ่มจริงผีทำบุญให้มันมันก็ไปหนุ่มทำบุญให้มันมันหนุ่มไม่ไปไง
ใช่ อีกคนไม่ น่ากลัว จริง ผี เราผีเราทำบุญให้มันมันก็ยอมเราเน อะปะล่ะเออ จริงแต่ สมมติเจอหนุ่มแม่งคนบริสุทธิ์ ใส ซื่อ อ่าอ่าอ่า เขายังเป็นพวกเราได้อย่างเงี้ยอ๋อ
เผลอปุ๊บกูแว้งกัดแต่เจอมึงน่ะน่ากลัวสุดแองจี้ มึงเจอหนุ่มว่าน่ากลัวแต่เจอมึงเนี่ย
ต้องตบแล้วต้องตีเลยแหละกูจะบอกให้ ครับผม เรื่องไหนฮะ ไปดูเรื่องนี้ สาวรับจ้างวาดเสียความรู้สึกลูกค้าโวยนะฮะ
บอกวาดภาพเหมือนยังไงให้แก่ขนาดนี้ นี่นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูภาพเดี๋ยวดูภาพนี่นะฮะ ไหน
คือกลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์นะครับ
เมื่อผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเนี่ยเขาได้เผยแพร่ภาพแชทและก็ภาพวาดนะฮะ
ที่ถูกจ้างให้วาดโดยระบุว่าหนูไม่ได้ตั้งใจจะโพสต์ประจานนะคะ
แต่สิ่งที่หนูได้คือเสียความรู้สึกมากๆค่ะไอเราเนี่ยตั้งใจว่าสุดฝีมือมันได้แค่นี้จริง
ตัวอย่างงานเราก็ส่งให้ดูแล้วเขาก็คงโอเคถึงสั่ง แต่พอวาดเสร็จก็คนละเรื่องกันเลย
คนที่เขาเคยจ้างวาดมาตำหนิเราคือฝีมือคุณดีมากหรือไง
แล้วอีกอย่างงงตรงที่ว่าเขาเคยจ้างคนนั้นวาดแล้วเขามาจ้างเราวาดทำไม
ถ้าคนนั้นวาดดีกว่าเราตัวอย่างเราก็ส่งให้ดูว่าฝีมือเราได้เท่านี้แหละ
อะไรเนี่ยงงทีแรกเรากะจะว่าแก้ให้นะแต่ที่เขาส่งรูปแชทที่คุยกับคนที่เขาจ้างมาให้
เราถึงก็พูดไม่ออกคือเสียความรู้สึกมาก พูดแล้วจะร้องไห้เ พิ่งเคยโดนแบบนี้เสียเวลาจริงๆครับอืม
ถือซะว่าทำบุญทำทานอย่าทำแบบนี้ใครอีกนะ ถ้าเห็นตัวอย่างฝีมือเขาแล้วไม่สวย ฮะ
ก็อย่าสั่งสงสารคนวาดเขา ทั้งนี้เรื่องทุกอย่างจบด้วยการโอนเงินค่าจ้างคืนทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบบาทไหนอือฮึ
มันคืออะไรยังไม่เห็นเลยนี่ ขอดูรูปหน่อยขอดูรูป ไงก็คือรูปไหนรูปจริงไหนรูปอะไร วาดแก่เกิน เขาก็จ้าง
วาดรูปเหมือน แล้วก็คนที่ได้รับการว่าจ้างเขาก็วาดเสร็จเขาก็ส่งใช่ไหมคะ คนเนี้ยเขา ภาพเหมือน อ่าฮะ
เขาก็บอกคนที่เป็นผู้ว่าจ้างเนี่ยเขาบอกว่าคนนี้วาดสวยกว่าอีกคุณวาดได้ยังไงแก่กว่าตัวจริงอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยไม่โอเคแต่เขาก็ยอมเขาก็โอเคนะก็ไหนก็จ้างไปแล้วแต่น้องคนที่เป็นคนที่ว่าเขารู้สึกไม่โอเคไง
เขาก็เลยโอนเงินคืนแต่เขาว่าไม่น่าแบบมาเปรียบเทียบแบบนี้มันสไตล์ใครสไตล์มันไงฮะ
คือเขาวาดน่าจะแบบมีแสงกระทบเรื่องรายการดูเป็นการผมหงอกอย่างนี้ใช่ไหม อ่า ค่ะ

พี่บอกพี่บอกความเห็นตามที่เห็นนะคะแก้ตรงไหนให้พี่ตอบพี่วาดไม่เป็นนะคะ
พี่วาดไม่เป็นค่ะเนี่ยตรงที่พี่ว่าแก้เนี่ยพี่ดูแล้วตรงไหนคะหนูจะได้ดูให้ เดี๋ยวดูให้นะคะอะไรเงี้ย อือฮึ
ภาพไหนวะภาพขอดูภาพวาดหน่อยได้ป่ะ
ภาพไม่ได้เพราะภาพคนเลยอ๋อเหรอมันเห็นหน้าแล้วภาพวาดอะก็นั่นแหละครับ

เหมือนคนไง คือสมมุติพี่พี่เช้าจ้างหนูวาดแล้วหนูวาด อ๋อ
แต่เหมือนคล้ายกับว่าน้องเขารู้สึกเสียใจว่าทำไมแต่ถ้าเกิด

ทำไมล่ะ ก็มันก็จะไม่เห็นภาพตัวจริงไง ภาพจะเหมือน อ๋อเห็น ภาพตัวจริงก็ไม่ให้ดู
แล้วมันมีสองภาพอะ
แบบใกล้กับแบบกว้างไงคะ
เขาก็ถามว่ามันแก่จริงเหรอพี่อะไรอย่างนี้
อืม อืม

ก็มันไม่เห็นภาพจริงเราถึงอ่านข่าวไม่ได้ไง

ต้องเห็นต้องเห็นถึงจะถึงจะถึงจะเข้าใจได้ นะฮะ

มันก็ แล้วแต่ แล้วแต่คนแล้วแต่จิตรกรแล้วแต่คนวาดด้วย วาดภาพ เหมือนน่ะ

การลงสีแรงเงามันก็ไม่เหมือนกันนะฮะ

เขาก็ไม่ก็ไม่หรอก
เราไม่เห็นรูปจริง เราพูดอะไรไม่ได้เราอ่านไปไม่ได้ เราพูดไม่ได้

มาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ดีกว่าพี่
เฮงหนุ่มเจอไข่มุกสีส้มเกยหาดครับคุณผู้ชม
นี่ไงเขาบอกขายได้เมื่อวานห้าล้านตอนนี้มีคนมาขอซื้อนางสิบล้านเธอ
มาสิเศรษฐีจ่อสิบเก้านาฬิกาก็คือจ่อทุ่มนะครับผม
ซื้อหลายสิบล้านเป็นไงฮะ
กล้าเล่นแบบนี้ ผมต้องเล่นแล้วครับผม

เชื่อโดนสะกิดจิตให้พบโชค
วันที่สี่กุมภาครับผู้สื่อข่าวรายงาน
ในพื้นที่หมู่หกนะฮะตะบนเกาะเพชร
อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
มีชาวบ้านพบหอยมุกขนาดใหญ่ครับ

ขนาดเกือบเท่าเหรียญห้าบาทนะครับ
ก่อนจะทราบภายหลังว่าคือไข่มุกเมโล

ราคาแพงที่สุดในโลกนั่นเองครับ

ว่ามีคนแก่เดินถือไม้เท้า
แต่งชุดขาวมีหนวดยาว
มาบอกว่าให้ออกไปพบที่ชายหาด

พอตื่นมาเนี่ยเหมือนถูกสะกดจิตครับ

หลุดจากทุ่นวางอยู่บนพื้นทราย

นะครับผมผ่านไปสองวันฮะจึงตัดสินใจ

พบเม็ดมุกขนาดใหญ่สีส้ม
อยู่ในหอยตัวใหญ่สุดนะครับ
ส่วนอีกสองตัวไม่พบอะไรครับ
ในขณะที่นายอานนท์นิยมเดชาเนี่ยกล่าวว่า

ช่วงมรสุมเนี่ยฮะสวยมาก

มักมีนะครับเม็ดมุกสีส้มขนาดใหญ่นี่แหละครับนะ
เขาเรียกว่าช่วงมรสุมเนี่ยมันมีคลื่นซัดเข้าฝั่ง
เอาสิ่งของมีค่ามาเกยเป็นประจำ
บางครั้งพบขวดหัวเชื้อน้ำหอมจากต่างประเทศ
ตรวจสอบราคาไป เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทนะฮะ
รวมทั้งอำพันธ์ทะเลหรือว่าอ้วกวานที่เราเคยได้ยินกัน
ชาวบ้านเนี่ยมักจะออกไปเดินหาสิ่งของนี้
ส่วนไข่มุกที่พบเนี่ยตอนแรกก็คิดว่า
คงหอยเนี่ยคงกินลูกแก้วเข้าไปนะครับ
ก่อนจะมาทราบว่าเป็นมุกเมโลนะครับที่หายากและแพงที่สุดในโลก
มีการประมูลที่ฮ่องกงขนาดเม็ดหนักยี่สิบกรัม
มูลค่าสูงสุดเท่าไหร่รู้ไหมฮะ แปดสิบหก ล้านบาทครับพี่หนุ่มครับ สุดยอดฮะ เท่าไหร่ครับไม่รู้ครับ

ใช่ครับอันนี้ใหญ่เท่าเหรียญห้าบาทนะฮะสำหรับไข่มุก
เม็ดนี้เนี่ยให้ร้านทองชั่งน้ำหนักเนี่ยได้ เจ็ดจุดหก กรัม
หากเทียบกับเพชรก็ประมาณสามสิบแปดกรัตนะครับ ถูกต้องฮะสามสิบแปดกรัต สามสิบแปด
อันนี้เขาตีกันเล่นตอนนี้คือเมื่อวานนี้คือเท่าที่ติดตามข่าวเนี่ย
ตอนแรกก็มีคนจะซื้อเลยล้านหนึ่งเว้ยกัญชัยซื้อไปเสี่ยงเอานะ
ว่ามันใช้จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็เสียเงินไปเลยล้านหนึ่ง
พักบ่ายกลายเป็นห้าล้าน ณตอนนี้กลายเป็นราคาเท่าไหร่ ถูกต้อง
เพราะว่ามีนักธุรกิจเนี่ยจากพังงามาติดต่อสองราย
โดยรายแรกที่มดบอกไปเนี่ยขอซื้อหนึ่งล้านบาทฮะ
แล้วก็ลายที่สองเนี่ยให้ราคาถึง ห้า ล้านบาทครับ
แต่ครอบครัวยังไม่ยอมขายนะครับเพราะเชื่อว่าราคาน่าจะสูงกว่านี้ฮะและ
ก็จะมีคนแจ้งมาว่าจะนำนักธุรกิจใหญ่จากประเทศจีนมาตรวจสอบ

ไม่แต่ที่จริงเอามาตรวจในกรุงเทพก็รู้เรื่องแล้ว
ใช่แต่เขาให้ผู้เชี่ยวชาญไงนะอยากให้รู้ว่าคนที่แบบ
เจอนี้จริงแล้วเนี่ยมันใช่หรือเปล่าว่าเป็นมุกเมโลของแท้หรือว่าของปลอม
แต่มันเคยมีคนเอามุกไปตรวจนะเอาเหมือนเอามุกเอามุกหรือเพชรอะไรสักอย่างไปตรวจ
เร็วนี้มีคนมาร้องผมอะแล้วพอไปตรวจเสร็จปุ๊บกลับมา
บริการพิเศษแบบนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเอาง่ายเลยนะฮะ
คือมันสะดวกจริงแค่คุณยกหูนั่นแหละ
แล้วก็เลือกช็อปสินค้าได้ตามช่วงนี้โควิด
คนเราเรายังไม่อยากจะไปเดินห้างเลย ถูกต้องไหมอืม
อยากจะไปไหนหรือไม่มีเวลาไปห้างเนี่ย
ซึ่งมันจะเราจะได้ของดีกว่าอย่างที่นอนล่าสุดที่ไปเปลี่ยนที่นอนมาเธอ

นั่นหนุ่มฉันจะมาซื้อทีวีแล้วหนุ่มหนุ่มเอาไหมหนุ่มหนุ่มหนุ่มฉันมาซื้อทีวีแล้ว

ถ้ามันมีรุ่นใหม่เราก็ต้องซื้อรุ่นใหม่ อ๋อ

แต่ถ้าสมมุติแบบบางทีจากแสนกว่าบาทอะไรเงี้ยเขาจะมีโปรโมชั่นตัวนั้นบวกตัวนี้บวกไปบวกมาเหลือไม่กี่หมื่นอย่างหมอนอย่างเงี้ยตอน
ซื้อเครื่องนอนเครื่องนอนตุ๊ดจริงให้เปลี่ยนหมอนเปลี่ยนที่นอน ไม่นอนนะนอนพื้นเนี่ยไม่ปวดหลัง เอาอย่างนี้ Personal Shopper จาก Central แล้วก็โรบินสันนะฮะ

โอ้โหล่าสุดไปถีบสารนะแถวบ้านหมอปลา
แล้วก็ไปติดภาพวิญญาณมาพี่หนุ่ม
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันครับช่วงหน้า
อุ้ยนานแล้วนะ
เขาบอกว่าโอ้โหติ๊กเจษฎาพร
โอ้โห ขนาดลูกสองแล้วแบบว่า

หล่อ อมตะตลอดกาล หล่อ อ่าไหนดูสิมา
หล่อคนเรามันดูแลตัวเองได้มันหล่อได้จริงนะ
อย่าเพิ่งสิหนุ่มเธอจะรีบไปดูที่ไหนเหรอ

นะแล้วฉัน สมัยก่อนกูไม่เห็นจะพูดขนาดนี้เลย

นี่มีรูปติดรถเมย์แล้วนะมีรูปติดรถเมย์แล้ว
ใช่ไงหน้ามีบนล้อไง
มุนสะบัดสะบัดสะบัดสะบัด โอ้ยหนุ่ม

โอ้โหเห็นไหมล่ะ อยู่บนล้อรถเมล์เลยสื่ออย่างดีนี่ผมบอกให้อ๋ออยู่ล้อรถเมล์เลย
ครับผม อ่าทำไม จะบอกอะไรให้ อายุสี่สิบสองมันก็มีแต่เยือนเยือนเยือนเยือนเยือนลงไป
แต่ถ้าสมมุติเราบำรุงด้วยเซวาแล้วก็กินวีกิฟต์เนี่ย
จริงมันไม่ต้องไอ้สังขารเรายังไงมันก็แก่
แต่เราก็ประคองอะไรไว้ได้ถ้าฉันมีมดลูกฉันก็กิน เออ เออดีมาก
วีกิฟต์เนี่ยมันเป็นสมุนไพรรากสามสิบเธอซึ่งเขาบอกว่าคนเราเนี่ย ถ้าสมมติเราอ่านอ่าน มันคืออะไร มันคืออะไร
นี้น้ำมันมันมีแต่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคุณ

เออ นะ โอ้โหไป

ตอแหลต้องให้จริงๆ

คุณแม่เก่งมากเลยนะ ไม่ใช่

จริงฉันใช้ไปต่างจังหวัดเวลาฉันเข้าสวนนี้ฉันใช้อีซูซูเธอ
ฉันชอบมากมันแบบมันดีเวลาต้ม
ดีนี่ดี เดี๋ยวก่อนติ๊กเจษฎาพรรอนานมากเลย

นึกออกป่ะปัจจุบันเนี่ยวัยเลขสี่แล้วแต่ก็ออร่ายังเปล่งประกายอยู่ตลอดรู้สิ

กับออร่าความหล่อเจ้าตัวเนี่ยแถมยังดูหน้าเด็กเป๊ะ ไม่เปลี่ยนเลย นี่นี่นี่ รูปนี้ใช่ไหม อ๋อนี่นี่นี่นี่ เขาไป พี่หนุ่มก็มี TikTok แล้วไม่เหรอคะไม่เห็นเลย เล่นไม่เป็นนะทำไม่ค่อยเป็น โอ้โห ต้องยอมเขาจริง หนิงปณิตาส่งมาว่าฉัน
ลูกตั้งแต่เมื่อไหร่วะหนุ่ม หนิงปณิตาถามว่ามึงมีรถมดลูกตั้งแต่เมื่อไหร่วะ หนิงปณิตาของโนของมด
อ้าวก็นางไม่น้อยปิดที่ปิดแล้วหนึ่งปิดแล้วสองปิดแล้วสามปิดแล้วสี่ปิดแล้วนะปิดแล้วปิดแล้ว ย้ำคิดย้ำทำ
เอาตอนนี้แหละหนุ่มตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้เลย
ถ่ายภาพหลอนนะฮะเรียกว่าถ่ายภาพมาติดนะเป็นภาพหลอน
บุกบ้านหมอปลาพาถีบศาลนะครับ
บุกบ้านหมอปลาครับคุณผู้ชมครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
ที่วงกลมไว้พร้อมพาไปถีบสารล่าปลวกครับ
ซึ่งหลังจากเทปนี้ถูกเผยแพร่ไปก็มีหลายคนเนี่ย
ทักกันรัวนะครับว่านาทีที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด ถึง สิบเอ็ด
หากสังเกตดีจะเห็นเงาแปลกลักษณะคล้ายผู้หญิงครับ
พร้อมระบุว่าจริงหรือแค่เงา
เพราะวันนั้นไม่มีผู้หญิงคนอื่นเลย

งานนี้เนี่ยก็มีชาวเน็ตเนี่ยรวมถึงคนบันเทิง
ซูมดูพร้อมกันกับคอมเมนต์ว่าใช่แน่นอนเห็นเต็มตา

ไหนคุณเห็นเป็นอะไรเหรอ

ไอ้ไอ้ชี้นี่ไหนไหนไหนตาอยู่ไหนอะ
หลายคนก็คอมเมนต์ว่าเป็นควันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เป็นความเชื่อต่าง
นานาเพราะว่าเทปนี้เนี่ยถ้าได้ดูเนี่ยหมอปลาเนี่ยก็ไปลาดความ
สารอีกไหม
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้คุณมดดำ
เจ้าแม่แห่งการรีวิว

เธอ เดี๋ยวต้องไปศึกษาฉันจะไปร้านเจ๊เล้งแล้วไปศึกษา

โอเคเดี๋ยวเบรกสักครู่เดี๋ยวฮะ

ไม่ธรรมดานะฮะปังแบบไม่มีอะไรมากั้น

งานนี้เนี่ยนะฮะทั้งสี่สาวก็จัดเต็มชุดใหญ่นะฮะ
คอสตูมสุดอลังการมีแดนเซอร์นะครับที่ขนกันมาเยอะแยะมากมาย

เรียกได้ว่าแฟนนั้นคุ้มค่าการรอคอยนะฮะ

อะไรเนี่ยสิบเอ็ดพันล้านวอน

เหมือนทำคอนเสิร์ตใหญ่เลยแต่ก็แค่ผ่านออนไลน์อะ เนี่ย อ๋อ สามร้อยกว่าล้านเนาะ

พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วกลับมาเจอกันหลัง
ครบธงชาติวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ สวัสดีครับ